เมล็ดยางพาราชุดแรกถูกนำเข้ามาในประเทศไทย
ด้วยแนวคิดที่ว่ายางพาราไทยนั้นจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจ
สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวสวนยางพาราครับ
ในปัจจุบันนี้มีพี่น้องชาวสวนยางพารา
ปลูกพื้นที่ยางพาราจำนวนทั้งสิ้น
กว่า ยี่สิบสอง ล้านไร่ด้วยกัน
จำนวนพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
สาเหตุที่มีการขยายพื้นที่การเพาะปลูกยางพาราเพราะอะไร

ต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทย

หลังผ่านร้อนผ่านฝนมากว่า หนึ่งร้อย ปี

อยู่ริมถนนก่อนเข้าเมืองกันตัง จังหวัดตรัง
โดยพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี
เป็นผู้นำเมล็ดยางพาราเข้ามาเป็นชุดแรก
เพราะมีแนวคิดว่ายางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจ
ต่อมาพญาสถนสถานพิทักษ์
หลานชายของพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี
นำเมล็ดยางพาราเข้ามาปลูกในเมืองตรัง

ยังคงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของไทย
ปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียงต้นเดียว
ต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทยนะครับ
ท่านพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี
ท่านในขณะนั้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
ท่านได้นำเข้ามาในปลูกที่จังหวัดตรัง

จริงแล้วก็คือนำเมล็ดมาเป็นชุดแรกนะครับ
แล้วก็ฐานอันนี้มีต้นยาง ที่เป็นชุดแรก

ท่านมองว่าพืชตัวนี้น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจ
ซึ่งในในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการที่นี่
ท่านก็เลยมองว่าพืชนี้ก็ควรจะเอามามาปลูก
เพื่อที่จะให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ต่อไปในประเทศไทย

ปัจจุบันกลายเป็นพืชเศรษฐกิจ
มีการขยายพันธุ์โดยเกษตรกรประยุกต์วิธีการปลูกหลากหลายรูปแบบ

ภาครัฐและเอกชนก็เข้ามาช่วยสนับสนุนส่งเสริม
นำเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
พอมองว่าสิ่งไหนที่มันเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
ก็เลยคนก็เริ่มจะปลูก
แล้วก็จะมีภาคทั้งภาครัฐให้การส่งเสริม
ภาคเอกชนเองก็ให้การสนับสนุน
โดยภาคเอกชนได้ นำเทคโนโลยี
หรือว่านำสิ่งต่างที่ไปเอามาจากทั้งประเทศเพื่อนบ้าน

หรือที่คิดค้นขึ้นมาเองด้วยมีการพัฒนา
ก็เพื่อที่จะปรับปรุงให้มันเป็นพันธุ์อะไรที่ดี
และก็ได้ เผยแพร่และเป็นพืชเศรษฐกิจ

เรากลายมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของยางพาราครับ
ต้นยางต้นหนึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น
ตั้งแต่ส่วนของใบ เช่นนำไปประดิษฐ์เป็นดอกไม้ชนิดต่างๆ
ลำต้นสามารถนำไปผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้
ส่วนน้ำยางพารานำไปแปรรูปเป็นของใช้ที่อยู่รอบตัวเราได้ทั้งสิ้น
ปัจจุบันมีการนำน้ำยางพารามาใช้ประโยชน์หลายด้าน
เช่นการผลิตยางรถยนต์ ยางรัดของ พื้นรองเท้า ถุงมือยาง
ผลิตภัณฑ์ฟองน้ำ และเครื่องมือทางการแพทย์เป็นต้น
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีพื้นที่ปลูกยางพาราทั่วประเทศ สิบแปด ล้านไร่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพื้นที่ปลูกยางพาราทั่วประเทศ ยี่สิบเอ็ด ล้านไร่
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน
ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกยางพาราทั่วประเทศประมาณ ยี่สิบสอง ล้านไร่
เฉลี่ยต่อไร่ เจ็ดสิบ ต้น ซึ่งเป็นการปลูกอย่างเป็นทางการ
และอีก ห้าถึงหก ล้านไร่ ปลูกในเขตป่าสงวน
โดยเริ่มแรกปลูกกันเฉพาะในภาคใต้
และขยายไปยังพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก
ส่วนในพื้นที่จังหวัดตรัง มีพื้นที่ปลูกยางพาราประมาณ สิบห้า ล้านไร่
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ยางพาราต้นแรกที่นำเพียงเมล็ดพันธุ์เข้ามา
ได้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย มีการผลิตใช้และส่งขายไปทั่วโลก
เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน